ส่วนเรื่องนี้ค่ะพ่อน่ะจับลูกนะลูกสาวอะสิบสามลูกสาวสิบเอ็ดลูกชายหกขวบ
คือจับขังอยู่ในบ้านเป็นตัวประกัน แล้วไม่ยอมเปิดประตูออกมา ทำไมอะ
คือไอ้การจับเป็นตัวประกันเนี่ยตัวพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
พ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าอ๋อที่เขาจับลูกเขาขังอยู่ตัวเขาน่ะเสพยา
นี่ไงพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยตำรวจก็ต้องเอานำกำลังมามาปิดล้อมบ้านหลังนี้เลยคุณผู้ชม
ข้างในน่ะมีเด็กอยู่สามคนหกขวบสิบเอ็ดขวบสิบสาม
เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจที่สพเทิงก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีคนคุ้มคลั่ง
แล้วคนที่คุ้มคลั่งเนี่ยคือผู้เป็นพ่อแล้วจับลูกขังเนี่ยนะ
พ่อคือในดิ่งอายุสามสิบเก้าปีจับลูกสามคนเมื่อกี้ที่บอกไง
ลูกสาวสิบสามลูกสาวสิบเอ็ดลูกชายหกขวบจับขังอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ย
อันนี้คือที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะทางตำรวจของสภ.เทิง
ปฏิบัติการพิเศษก็ปิดล้อมโอ้โหปิดล้อมยาวเลยจนถึงค่ำนะ
ฝั่งผู้ก่อเหตุเองก็ไม่ยอมเปิดประตูบ้านไม่ยอมคุยกับตำรวจเลย
เจ้าหน้าที่ทำอะไรได้ล่ะก็ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้แบบนี้ล่ะค่ะ
แล้วก็ต้องไปถามพ่อของผู้ก่อเหตุก็มีศักดิ์เป็นคุณปู่ของหลานนี่แหละ
พ่อบอกว่า ตัวปู่สมเนี่ยนะอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยก็เล่าบอกบอกว่าลูกเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่การประปามาก่อน
แต่พอหลังเลิกกับเมียกลับมาอยู่บ้านเสพยาก็ป่วยจิตเวท
นี่เคยไปรักษาที่ศรีธัญญาที่โรงพยาบาลสวนปรุงแล้วนะอาการไม่ดีขึ้น
ไม่ใช่แค่นั้นนะเขายังไปทำร้ายลูกเขาอีก
ลูกสาวคนโตอะมีรอยเป็นช้ำตามเนื้อตามตัว แล้วก็มีอาการหลอนยาโวยวายเสียงดังยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ อืม
อยากให้คุณผู้ชมฟังพ่อของผู้ก่อเหตุเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ ฮักอยู่ แต่ว่า เนี่ยไหนลูกก็ต้องฮักเนาะ
นี่พ่อเล่าให้ฟังคือไอ้วันนั้นเนี่ยนะตัวฝั่งลูก
ชายที่ก่อเหตุขับรถพาหลานสามพาลูกเขาน่ะไปกรุงเทพไงแล้วทีนี้พอ
รถเสียใบปัดน้ำฝนเสียย้อนกลับมาที่บ้านแล้วก็
มาก่อเหตุแบบนี้ตัวหลานคนโตวัยสิบสามส่ง
แจ้งตำรวจแต่ตำรวจก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะแต่ทีนี้พ่อบอก
เลยว่าคุณตำรวจจะทำอะไรกับลูกชายผมเนี่ยทำได้เลยนะตอน
ผมเป็นห่วงหลานผมเหลือเกินเพราะว่าอยู่ข้างในไม่รู้
จะเป็นยังไงผมอยากเอาหลานออกมาให้ได้ก่อนแล้วนักข่าวก็
รายงานด้วยนะคะว่าปิดล้อมกันมาจนถึงกลางคืนเมื่อคืนนี้
เจ้าหน้าที่ก็ประเมินว่าไม่ปลอดภัยนะถ้าเกิดเข้าไปจับกลุ่ม
เดี๋ยวรอเช้าวันนี้ก่อนค่ะจะมีการดำเนินการแล้วก็ช่วยเหลือ
เด็กทั้งสามคนต่อไปด้วยนะคะ ครับ